คุณผู้ชมครับในข่าวแรกนี้เราก็จะพาคุณผู้ชมไปดูบรรยากาศ
ศูนย์ประชุมอเนกประสงค์กาญจนาพิเศษที่มหาวิทยาลัยขอนแก่นนะครับ
ซึ่งตั้งแต่ช่วงเช้าที่ผ่านมาก็มีประชาชนไปร่วมวางดอกไม้จันทร์
แล้วก็กราบศักระสรีระสังขารของครูใหญ่หลวงพ่อคูณกันอย่างเนืองแน่นนะครับ
ก็เราพาคุณผู้ชมไปดูบรรยากาศที่นั่นนะครับ
ติดตามได้จากคุณพัชรวรินพัชรปภานันท์ผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีของเรา
รายงานสดมาจากศูนย์ประชุมอเนกประสงค์กาญจนาพิเศษมหาวิทยาลัยขอนแก่น

สำหรับวันที่สองนะคะที่ทางมหาวิทยาลัยขอนแก่นนั้น
เปิดให้กราบและวางดอกไม้จันทร์หลวงพ่อคูณปริสุทธโธอย่างเป็นทางการนะคะ
ตั้งแต่ช่วงเช้าค่ะจนถึงตอนนี้นะคะมีประชาชนจำนวนมากเลยค่ะ
หลั่งไหลเข้ามากราบแล้วก็วางดอกไม้จันทร์ที่ศูนย์ประชุมแห่งนี้นะคะ
โดยทางเจ้าหน้าที่และนักศึกษามหาวิทยาลัยขอนแก่นนั้น
ต่างก็คอยอำนวยความสะดวกให้กับประชาชนในการวางดอกไม้จันทร์นะคะ
ซึ่งทำให้การวางดอกไม้จันทร์นั้นใช้เวลาไม่นานแล้วก็ไม่ต้องรอคิวนานค่ะ
ตั้งแต่ช่วงเช้าจนถึงขณะนี้นะคะ
มีประชาชนทยอยเดินทางเข้ามากราบ
แล้วก็วางดอกไม้จันทร์สรีระสังขารหลวงพ่อคูณกันอย่างเนืองแน่นค่ะ
โดยเดินทางมาตามเส้นทางที่เจ้าหน้าที่กำหนดขึ้นลงอย่างเป็นระเบียบเรียบร้อย
ขณะเดียวกันมีเจ้าหน้าที่คอยอำนวยความสะดวกในแต่ละจุด
ทำให้การวางดอกไม้จันทร์นั้นเป็นไปอย่างรวดเร็วแล้วก็ไม่ต้องรอคิวนานนะคะ
ซึ่งสามารถรับดอกไม้จันทร์ด้านหน้าศูนย์ประชุม
แล้วก็เดินเข้าไปกราบแล้ววางดอกไม้จันทร์ใช้เวลาเพียงไม่กี่นาทีก็แล้วเสร็จค่ะ
ซึ่งเจ้าหน้าที่ก็จะเดินให้เดินออกด้านข้างของหอประชุมฝั่งซ้ายขวานะคะ
สำหรับผู้ที่มาวางดอกไม้จันทร์จะได้รับหนังสือที่ระลึก
ซึ่งวันนี้ค่ะเจ้าหน้าที่ได้เบิกมาจำนวนหนึ่งแสนเล่ม
หลังจากเมื่อวานนี้แจกหนังสือเล่มใหญ่สำหรับเจ้าภาพ สองร้อยสี่สิบเก้า เล่ม
เล่มเล็กสำหรับประชาชนทั่วไป หนึ่งหมื่นสามพันหนึ่งร้อย เล่มค่ะ
ขณะเดียวกันข้อมูลจากรองศาสตราจารย์นายแพทย์ชาญชัยพานทองวิริยกุล
คณบดีคณะแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยขอนแก่นเผยนะคะ
ยอดบริจาคเข้ากองทุนเฉพาะตู้บริจาคเมื่อวานนี้จำนวน หนึ่งล้านสองแสนบาทค่ะ
ส่วนจำนวนที่เข้าวางดอกไม้จันทร์เมื่อวานนี้จำนวน ห้าหมื่น คน
ส่วนที่ชาปนสถานชั่วคราววัดหนองแวงพระอารามหลวงหลังพุทธมณฑลอีสาน

แล้วก็ไม่เพียงประชาชนที่ เดินทางเข้ามากราบ
แล้วก็วางดอกไม้จันทร์หลวงพ่อคูณนะคะ
สำหรับในวันนี้ยังมีคณะครูและก็นักเรียนอีกหลายโรงเรียนค่ะ
โดยเฉพาะโรงเรียนเทศบาลบ้านโนนหนองวัดอำเภอเมืองขอนแก่นนะคะ
คณะครูนักเรียนจำนวนห้าสิบคนเข้ามาวางดอกไม้จันทร์

เพื่อให้นักเรียนได้ลำลึกถึงคุณงามความดีของหลวงพ่อคูณ

มากราบศิริราชสังขารของหลวงพ่อคูณปริสุทโธครับ
ดีใจมากเลยครับ จะให้หลวงพ่อคูณไปสุคติ
แล้วน้องเต้ตั้งใจไหมคะว่าจะตอบแทนพระคุณของพ่อครูด้วยการทำอะไรบ้าง
คน ดีครับรวมด้วย นะครับ แต่ว่า ในส่วนของดอกไม้จันทร์เนี่ยขอความกรุณาให้มาวางที่ทางบริเวณด้านขวา ครับ
เมื่อเวลาสิบนาฬิกาที่ผ่านมานะคะ

มีประชาชนร่วมพิธีกว่าพันที่นั่งเต็มพื้นที่ชั้นหนึ่งของศูนย์ประชุม

สังเกตได้ว่ามีประชาชนเดินทางมามากเป็นพิเศษค่ะ

ซึ่งจะมีพระสงฆ์จำนวนหนึ่งร้อยสิบเจ็ดรูป
จากจังหวัดนครราชสีมามาร่วมฟังสวดพระอภิธรรมด้วยค่ะ ค่ะ

หากว่าประชาชนทั่วไปที่จะเดินทางมาวางดอกไม้จันทร์นะคะ

จากสนามบินขอนแก่นสถานีรถไฟและบขศ.
จากที่เตรียมไว้นะคะทั้งสามที่มาถึงที่ศูนย์ประชุมแห่งนี้ค่ะ
แล้วก็จากที่ศูนย์ประชุมแห่งนี้นะคะก็จะมีรถรับส่งค่ะ
จากที่นี่ไปยังชาปนสถานชั่วคราว
ที่ติดว่าบริการรับส่งฟรีนะคะ
ซึ่งจะให้บริการไปจนถึง ยี่สิบเอ็ด นาฬิกาค่ะ

ข่าวไทยรัฐทีวีรายงานจากจังหวัดขอนแก่น

มาให้คุณผู้ชมได้ชมกันอย่างต่อเนื่องนะครับ